อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณทางลักข้ามทางรถไฟที่ไม่มีไม้กั้นเนี่ยเกิดขึ้น
เรานำเสนอข่าวก็ยังเกิดขึ้นอีกนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมที่ใช้เส้นทางผ่านจุดนี้ในแต่ละพื้นที่ในประเทศ
เชื่อว่าน่าจะมีเยอะเหมือนกันนะ ให้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้น เพราะว่าล่าสุดเกิดขึ้นที่บ้านโป่งนะคะ
ราชบุรีค่ะรถขนส่งพัสดุ ใช้ทางนี้แหละค่ะข้ามเดี๋ยวจะเห็นนะเป็นส้มๆมาแล้วเนี่ยนะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดจับภาพช่วงนี้ไว้ได้เนี่ยค่ะข้ามมาแบบนี้แล้วแบบกระชั้นชิดมากจริง
รถไฟเบรกไม่ทันนะคะชนแล้วก็ต้องลากข้ามไปอีกประมาณสองร้อยเมตร
เหตุการณ์นี้คนขับรถส่งพัสดุคันนี้เสียชีวิตนะคะ เนี่ยชนแล้วมันเบรกไม่ได้จริงๆอะคุณ รถไฟอะ ครับ เออนะฮะ
อาจจะเป็นคนขับที่มาจากพื้นที่อื่น โดยไม่รู้จักพื้นที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็ ใช้กันเป็นประจำ อ๋อไม่ใช่คนในพื้นที่ ใช้กันเป็นประจำ
เขาก็รู้ตรงนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างอันตราย แต่ก็มีป้ายเตือนไว้นะครับ แล้วก็ชาวบ้านบอกว่าเห็นนะ ตอนรถเคอรี่เนี่ยกำลังจะข้ามทางรถไฟ
ชาวบ้านเห็นพยายามตะโกนห้ามตะโกนห้าม อย่าข้ามมาอย่าข้ามมารถไฟมาพอดี แต่ไม่ทันการ ไม่ทัน
ก็คือลักษณะคือไม่ได้ยินคือข้ามผ่านมาแบบกระชั้นชิดแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นรถไฟขบวนพิเศษนะคะ เก้าศูนย์เก้า ธนบุรีน้ำตกพุ่งชนรถกระบะส่งพัสดุ
คนขับชื่อว่านายเจรวัตรรักนิเวศอายุ สามสิบเจ็ด ปีเสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
จุดนี้คือจุดตัดทางลักข้ามรถไฟไม่มีเครื่องกั้นบ้านท่าใหญ่หมู่ที่สามตำบลท่าผา
ที่เกิดเหตุเนี่ยพอเจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะไปเจอรถกระบะสีส้มคันนี้ตกอยู่ข้างรางรถไฟแล้วนะคะ
สภาพด้านข้างคนขับพังยับเยินกระจกแตกละเอียดนายเจรวัตรคนขับ
สภาพตอนที่ไปถึงค่ะศีรษะฉีกขาดนอนฟุบหมดสติคาพวงมาลัย
เจ้าหน้าที่ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านโป่งแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ส่วนรถไฟคันนี้ค่ะขบวนนี้นะคะจอดอยู่บริเวณสถานีสะโกสินาราย
ด้านหน้ารถไฟมีรอยเฉียวชนนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าขณะที่ผู้ตายบรรทุกสินค้ามาเต็มคันรถ
กำลังขับไปส่งพัสดุค่ะก็วิ่งเลาะถนนในหมู่บ้าน
แล้วถนนเส้นหนึ่งมันขนานมากับทางรถไฟ
จุดนี้แหละค่ะที่เกิดอุบัติเหตุ
มันเป็นจังหวะเดียวกับที่รถไฟขบวนเนี้ยวิ่งมา เขาบอกเขาเปิดบูดเสียงดังเลยนะ คนแถวนั้นก็ได้ยินเสียงดังเลยเสียงบูดเนี่ยเป็นการเตือนลักษณะ
ถ้าเป็นรถยนต์ก็เป็นแตรเนี่ยนะคะ แต่ผู้ตายยังขับรถพุ่งข้ามทางรถไฟขึ้นมา ใช่ครับ
แล้วก็มาถูกชนอัดกันแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นรถกระบะคันนี้ถูกลากต่อไปอีกประมาณสองร้อยเมตรตามภาพ
กล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ส่วนชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงที่เห็นเหตุการณ์

ช่วงที่รถไฟมาแต่ผู้ตายไม่ได้ยิน

ก็เลยพุ่งข้ามไปจนถูกชนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ อืมนะครับ
แต่ทีนี้ทางการรถไฟก็คงเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ด้วยนะครับ
เพราะว่าจุดลักข้ามตรงนี้ ต้นย่ามันสูง
ดังนั้นรถที่ผ่านไปผ่านมาอาจจะมองไม่เห็นรถไฟด้วย
รถไฟก็มองไม่เห็นรถที่ผ่านมาด้วย
คือทำอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าไม่มีเครื่องกั้น
ก็ช่วยตัดย่าให้ทำให้ทำให้เห็นรถไฟได้ง่ายขึ้น ค่ะ ครับ